ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพผมนายณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ
ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลสมาชิกรัฐสภาครับ
ฝ่ายโสดถ้าพร้อมแล้วนำสไลด์ขึ้นได้เลยนะครับ
ท่านประธานครับก่อนที่จะเริ่มการอภิปราย
เพื่อให้ความเห็นว่าผมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
กับการพิจารณายัตติตามข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อย
อยากจะขอถามคำถามย้ำในที่ประชุมอีกครั้งนะครับว่า
คำถามในยตินี้ก็คือการถามว่า
การเสนอชื่อนายกที่เรากำลังจะพิจารณาในวันนี้นั้น
เป็นไปเป็นญัตติตามข้อบังคับข้อที่ สี่สิบเอ็ด
ของการประชุมร่วมกันของรัฐสภาใช่หรือไม่นะครับ
ถ้าคำถามของยติเป็นไปตามนี้นะครับ
ผมจะขออภิปรายว่าผมและพรรคก้าวไกลรวมถึงแปดพรรคร่วมนะครับ
เราไม่เห็นด้วยด้วยเหตุผลดังประการดังต่อไปนี้นะครับ
ผมเข้าใจว่าสมาชิกรัฐสภาหลายๆท่านได้นำเสนอไปตอนเมื่อเช้าแล้วนะครับ
ซึ่งผมจะขอจำแนกออกเป็นสัก สองถึงสาม กลุ่มนะครับ
แต่วันนี้ผมจะขออภิปรายนะครับเหตุผลในกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่สามนะ
ว่าทำไมผมถึงไม่เห็นด้วยว่าการเสนอชื่อนายกนั้น
เป็นไปตามข้อบังคับข้อที่สิบเอ็ดของการประชุมร่วมกันของรัฐสภา
ว่าการเลือกนายกนั้นจริงๆไม่ใช่ญัตติทั่วไปนะครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าศักดิ์ของรัฐธรรมนูญนั้นสูงกว่า
เราถือว่ากระบวนการการเลือกนายกนั้นเป็นกระบวนการเฉพาะ
ที่บรรยัติไว้ในรัฐธรรมนูลครับ
สมาชิกที่ได้อภิปรายสนับสนุนในกลุ่มนี้ครับ
ก็มีการให้เหตุผลหลายอย่างครับท่านประธาน
อย่างแรกอย่างเช่นการบอกว่าการเสนอ

การเสนอชื่อนายกนั้นเสนอโดยผู้รับรองที่มาจากเฉพาะสส.
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่น่าเป็นยติในการประชุมร่วมกันของรัฐสภา
รวมถึงเหตุผลอื่นๆที่ผมอาจจะละไว้นะครับ
เปิดโอกาสให้เพื่อนสมาชิกหลายท่านได้อภิปรายเหตุผลสนับสนุนประกอบ
กลุ่มที่สองครับก็คือการตีความตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญครับ
ไม่ว่าจะเป็นตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หรือมาตรา สองร้อยเจ็ด
ไม่มีคำว่าญัตติแต่อย่างใดนะครับท่านประธาน
ในกรณีอย่างนี้เราควรจะตีความตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญว่า
ไม่อยากจะสร้างทางตันทางการเมืองหรือเปล่า
ยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้ามีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกขึ้นมาสามชื่อ
แล้วทั้งสามชื่อนั้นไม่ได้รับเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิก

ถึงตอนนั้นเราก็น่าจะต้องเอาลำดับหนึ่งและลำดับที่สองมาโหวตซ้ำใช่หรือไม่ครับ
ถ้าเกิดกรณีแบบนี้แล้วเราจะตีความว่า
นายกที่ถูกเสนอชื่อไปแล้วไม่สามารถถูกเสนอซ้ำเข้ามาได้อีก
ข้อสุดท้ายครับก็คือการตีความตามบทบัญญัติทางกฎหมาย
เป็นเหตุผลที่ผมจะลงลึกในวันนี้
ก็คือการที่บอกว่า ถ้ารัฐธรรมนูญ มีเจตจำนงมีเจตนารมณ์

จะต้องมีการบรรยัติไว้เป็นลายลักษณ์อักษร
โดยการนำเสนอกรณีเทียบเคียงเป็นบรรทัดฐาน
ดังต่อไปนี้ครับท่านประธานครับขอสไลด์หน้าถัดไปนะครับ
กรณีเทียบเคียงที่ผมจะนำเสนอก็คือ
กรณีของการเสนอชื่อผู้ตรวจการแผ่นดิน
ในสมัยสภานิติบัญญัติแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
นั่นก็คือในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้น
ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับมีการเสนอชื่อคุณหมอเรวัตนะครับ
ให้สนชเนี่ยพิจารณาว่าเหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่ง

ซึ่งในวันนั้นนะครับก็ไม่ได้มีมติออกมาเป็นเสียงข้างมาก

ท่านพูดถึงบุคคลภายนอกไม่ทราบว่าจะมีเรื่องเสียหายหรือเปล่า
ไม่มีครับท่านประธานครับผมขอยืนยันว่าไม่มีกรณีเสียหายแน่นอนครับเป็นข้อเท็จไม่มีนะครับ

ตามที่หน้าข่าวที่ผมได้แปะไว้นะครับ
ทีนี้เราไปดูกันต่อครับว่าตอนนั้นสนช ได้อาศัยบทบัญญัติใดในรัฐธรรมนูญ
อาศัยอำนาจใดในการกระทำแบบนี้นะครับขอสไลด์หน้าถัดไปครับ
ในปี ห้าเก้า ครับอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญปี
ซึ่งมีประกาศจากคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับในการออกมาบอกว่า
ในการดำเนินการสรรหาองค์กรอิสระต่างๆนะครับผมไม่ขออ่านทั้งหมดนะครับ
ให้ดำเนินการตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรอาณาจักรไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ
ทีนี้เราตามไปดูกันต่อครับท่านประธานว่าบทบัญญัติในปี ห้าสิบ นั้นระบุไว้อย่างไร

ในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบ นะครับมีการระบุเอาไว้ว่า
กระบวนการดำเนินการสรรหานั้นนะครับ ให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาก่อนนะครับ
กรณีนี้ก็คือกรณีที่สัญหาผู้ตรวจการแผ่นดินในกรณีดังกล่าวนะครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยประธานศาลฎีกา ประธานศาลรัฐธรรมนูญ ประธานศาลปกครองสูงสุด
ประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งในขณะนั้นก็คือประธานสนชนะครับ
มาเป็นคณะกรรมการสรรหานะครับขอสไลด์หน้าถัดไปครับ
เมื่อสรรหาเสร็จแล้วนะครับตาม อนุสองที่ผมได้ไฮไลท์ไว้ในสไลด์หน้านี้
จะต้องมีการเสนอต่อสมาชิกวุฒิสภานะครับซึ่งขณะนั้นก็คือ
สนชทำหน้าที่แทนในการให้ความเห็นชอบ

ซึ่งจากบันทึกการประชุมของสนช ในวันที่ สอง มิถุนายน ปี สองพันห้า
ตามที่ผมได้แสดงหน้าข่าวไปแล้วนะครับ
อันนี้คือบันทึกการลงมติ
ผลการลงมติในวันนั้นก็คือบอกว่า
ไม่ได้รับความเห็นชอบด้วยคะแนนเสียงข้างมาก
แปลว่าไม่ได้รับความเห็นชอบจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติ

ดังนั้นตามกระบวนการในบทบรรยัติรัฐมนูลปี ห้า
ก็คือต้องส่งกลับไปให้คณะกรรมการสัญหานะครับ

ซึ่งตามหน้าข่าวในในวันที่เจ็ดกรกฎาคมครับ
มีการให้ความเห็นออกมาว่า
บรรทัศน์สุดท้ายที่ผมได้ขีดเส้นใต้ไว้นะครับ
ในการเสนอชื่อคุณหมอเรวัตกลับขึ้นมาอีกครั้งนั้น
ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของคณะกรรมการสัญหา
ที่มาจากการประชุมกันของประมุขศาลต่างๆนะครับ

ล้วนแต่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสิ้นนะครับ
คนที่เชื่อว่าการตัดสินใจที่จะเสนอชื่อกลับเข้ามาหรือไม่นั้นนะครับ
ก็ล้วนเป็นการตัดสินใจของคณะกรรมการสัญหา
ซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิถือเป็นสิทธิ์ขาดครับ
เพราะไม่ได้มีข้อห้ามไว้
ขีดเส้นใต้สองครั้งนะครับ
ประโยคสุดท้ายเพราะไม่ได้มีข้อห้ามไว้
นี่จึงเป็นที่มาที่ผมลุกขึ้นมาอภิปรายเหตุผลประกอบครับ
ว่าการเสนอชื่อนายกนั้นก็ไม่ได้มีข้อห้ามไว้

ถ้าจะมีกรณีเทียบเคียงเพิ่มเติมก็คือ
อย่างในกรณีรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยนะครับ
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล
เพื่อสัญหาองค์กรอิสระต่างนะครับ
เพื่อแก้ไขปัญหาที่เคยเกิดขึ้นในปี ห้าเก้า

จึงได้มีบทบรรยัติไว้ชัดเจนครับ
ว่าจะจะไม่ให้เสนอซ้ำเนี่ย
จะต้องเขียนไว้ว่าไม่ให้เสนอซ้ำครับ
อย่างกรณีของพระราชบัญญัติประกอบรัฐมนูล
ว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินปี หกสิบ ครับ

เห็นที่ผมไฮไลท์ไว้ประโยคสุดท้ายไหมครับ
โดยผู้ซึ่งไม่ได้รับความเห็นชอบ
จากวุฒิสภาในครั้งนี้
จะเข้ารับการสัญหาในครั้งใหม่

กรณีตุลาการสารรัฐมนูลก็เช่นเดียวกันครับ
ประโยคสุดท้ายที่ผมได้ไฮไลท์ไว้นะครับ
ในมาตรา สิบสอง วรรคเก้า

คณะกรรมการการเลือกตั้งก็เช่นเดียวกันครับ

ปปชก็เช่นเดียวกันครับท่านประธาน

ถ้ากฎหมายจะห้ามไม่ให้เสนอซ้ำ

แล้วมีกรณีเทียบเคียงที่ชัดเจนในปี ห้าเก้า

ภายใต้บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ

เหตุผลประกอบที่ผมได้นำเสนอ

วันนี้ถึงแม้เพื่อนสมาชิกจะบอกว่า

เพื่อตีความตามข้อบังคับข้อหนึ่งห้า

ผมเกรงครับเกรงว่าการลงมติ
ในวันนี้อาจจะไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูลด้วยซ้ำ

ผ่านท่านประธานครับว่าผมไม่เห็นด้วย

เป็นไปตามข้อบังคับข้อที่สิบเอ็ด

ครับต่อไปก็เชิญท่านเสรีสุวรรณภานนท์นะครับ
แล้วตามด้วยท่านกมลศักดิ์ลีวาเมาะนะครับ